ชวนกรีดสิบหกงูเห่าแหกมติพักดิ้นเป็นรัฐบาล

ไม่อายหรือที่ไปเสนอ ตัวผ่านกระ
คุณผู้ชมครับ นี่ไงมีดโกนอาบน้ำผึ้ง

ในชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์

นะครับในการประชุมพักก่อนการโหวตนายกรัฐมนตรี
แล้วจะมีมติให้งดออกเสียง
แต่เมื่อถึงวันโหวตกลับมีสสประชาธิปัตย์โหวตให้นายเศรษฐานะครับ
ซึ่งในหัวชวนยอมรับว่า
ไม่รู้ว่ามีการเจรจากันอย่างไรเนื่องจากการใช้สิทธิโหวตภายหลัง
และในที่ประชุม พรรค ในหัวชวนนะฮะ ในหัว ชวนเนี่ย นะครับ ได้พูดบอ กว่า ไม่อายเหรอใครอยากร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ดำเนินการไปตามระเบียบ กฎเกณฑ์ไม่ ผิดเลยครับสามารถ ทำได้ฮะ แล้วก็มติของพรรคก็จะต้องลงมติว่า
ไม่อายเหรอที่ไปเสนอตัว
อันนี้เบิร์ตพูดเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะอยากฟังเสียงในหัวชวนไหม

กลับมาต่อกลับมาต่อ คือจะได้วันนี้นะจะได้ฟังทั้งการกรีดของทั้งสองฝั่ง อยากฟังแล้วอะ
กรีดแรกจากผู้ใหญ่ในพักก่อน
ไม่อายหรือที่ไปเสนอตัวคุณชวนหลีกภัยครับ

ในขณะที่เขาได้จากภาคอื่นท่วมท้น
แต่ภาคใต้ก็ไม่ได้เลยสามสมัย
ก่อนนั้นเคยได้บ้างสักคนสองคนที่มาจากพรรคอื่น

ดังนั้นในส่วนตัวผมผมถือว่าเราทำขนาดนี้และคนประชาชนได้กรุณาปฏิบัติตามที่เราแนะนำ
ถ้าเราจะทำอะไรก็ตาม อันเป็นลักษณะที่ไปสนับสนุนรัฐบาลที่มาจากพรรคนี้ เท่ากับเราทรยศต่อคนภาคใต้
ความอยากเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ผิดอะไรนะครับ
เพียงแต่ว่ากระบวนการจะไปร่วมรัฐบาลเนี่ยมันต้อง ผ่านกระบวนการประชุมของกรรมการและสส
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับใน ชวน ก็ได้สอบถาม สอบถามนะครับครับกระบวนการประชุมของกรรมการและสส
รักษาการหัวหน้าพรรคนะครับจุรินทร์แล้วนะว่าได้ส่งคนไปเจรจาร่วมรัฐบาลอะไรยังไงหรือเปล่า
ซึ่งคุณจุลินยืนยันว่านะครับไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นจึงเชื่อว่ามีการเจรจาโดยแกนนำกลุ่มไม่กี่คนแหละนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะ ผมผมผมอ่านตามรายงานข่าวนะเขาใช้คำนี้บอกว่า
ซึ่งมีความดิ้นรนอยากเป็นรัฐมนตรีและอยากเข้าร่วมรัฐบาล
เอาล่ะอันนี้เป็นต้องเรียกว่าเป็นเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมของประชาธิปัตย์ แล้วแล้วฝ่าย ใช่ใช่ ก้าว
หัว ก้าวหน้าหรือ คลื่นลูกใหม่ของ ประชาธิปัตย์บ้างอะ อะ ครับ อืม สมัย ใหม่เออเขาจะว่า ยังไงก็ต้องนึกถึงคุณเดชอิศถูกไหม สิบหกเสียงที่บอ กว่าโหวตสวนน่ะคือเขาบอกเลยนะไม่เอานะ

กลุ่มสสประชาธิปัตย์สิบหกคนเนี่ยคุณเดชอิดขาวทองสสสงขลา
แล้วก็รักษาการรองหัวหน้าพักก็แถลงนะคะ
บอกว่าการประชุมพักก่อนวันโหวตนายกหนึ่งวันโหวตนายกยี่สิบสองใช่ไหม
ประชุมพักกัน ยี่สิบเอ็ด วันนั้นนะนะที่ประชุมมีทั้งขอโหวตไม่เห็นชอบ
เหตุผลที่โหวตไม่เห็นชอบก็ให้เหตุผลว่าขัดแย้ง
โกรธกันในเรื่องอดีตไง แต่สสรุ่นใหม่เขาบอกว่าจริง ๆ ต้องแยกสิ
ต้องแยกเรื่องการทำงานเอาไว้แยกกับความโกรธแค้นในอดีต
แล้วกลุ่มที่โหวตเห็นชอบเพราะอะไรก็ไม่อยากให้เกิดศูนยากาศไง
อยากให้แก้ไขปัญหาให้กับประชาชน แล้วก็ยังมีกลุ่มที่งดออกเสียง
เพราะกังวลยังกังวลอยู่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองอะ นี่ค่ะ อ่า
เอาให้คุณผู้ชมเห็นเป็นกราฟิกหน้าจอแบบนี้
อย่าโหวตกันเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเป็นมติหรือว่าไม่เป็นมติ เพราะว่าปิด ประชุมไป ก่อนไง ใช่ ทีเนี้ย อ๋อปิดประชุมไปทั้งอย่างนั้นเลย
พอมาถึงวันโหวตสามเสาหลักของพรรคคือคุณจุรินทร์ งดออกเสียงใช่ไหม คุณชวนกับคุณบัญญัติบรรทัดฐานโหวตไม่เห็นชอบ ครับอา
ก็นี่ไงสามเสาหลักของพักยังโหวตไม่เหมือนกันเลย

ไม่งั้นสามเสาหลักก็ต้องโหวตไปในแนวทางเดียวกันหรือเปล่า
ดังนั้นสสทั้งสิบหกคนก็เลยเห็นควรว่า
ควรที่จะโหวตให้แม้ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
แต่ก็ไม่ได้แบบอยากที่จะเป็นรัฐบาล
ส่วนที่ถูกมองว่านี่ตั้งใจให้ถูกขับออกหรือเปล่า
เพราะว่าพอถูกขับออกแล้วปั๊บก็จะไปอยู่กับพักใหม่
ที่คนเขาแซวว่าอะไรนะเป็นอะไรอะไรใช่ไหม

ไม่แน่ใจนะว่าใครจะขับใคร
เพราะ สิบหก เสียงถือเป็นเสียงส่วนใหญ่ อ๋อ
คุณผู้ชมจริงคือเรื่องของแนวทาง ของพรรคประชาธิปัตย์ อ่า
อาจจะต่างจากพักอื่นเลยแหละเพราะว่า ยี่สิบห้า เสียง
ที่เป็นสสของประชาธิปัตย์เนี่ยเขาถือว่ามีน้ำหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ตรงนี้แหละก็เลยเอ๊ะสิบหกเสียงที่เขาโหวตสวน

พวกผมเป็นสสรุ่นใหม่ก็สนิทกับทุกพักแหละ
ถ้าเกิดว่าจะมองว่าการบินไปเจอคุณทักษิณเนี่ยเป็นเรื่องผิด
น่าจะโดนประหารชีวิตไปตั้งนานแล้ว
โหแต่ละคนเมื่อกี้เมื่อกี้มีใบมีดโกน รุ่น รุ่นเก่าไปแล้ว อาบน้ำผึ้ง

ประการที่สองครับมีความเห็นว่าเห็นชอบ
เนื่องจากว่าประเทศมันถึงทางตัน
เพราะคำว่ามติภักดิ์เนี่ยจะขอยกเว้นไม่ได้ครับ
มติเป็นทางใดต้องไปทางนั้นนะครับ
พวกเราก็มีความเห็นว่าถ้าอย่างนี้ไม่ใช่มติแล้ว
ถ้าเอาหน้าที่ของผู้แทนรัศดรไปยึดโยงกับความเครียดแค้น
ความโกรธชังเราก็เกิดการอคติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยสนิทกับทุกพัก
ถ้าการไปพบทุกพักเนี่ยมีความผิด
ผมก็น่าจะโดนประหารชีวิตไปตั้งนานแล้วครับ

เพราะผมสนิทกับหัวหน้าพักการเมืองทุกพักการเมือง
นะครับ แต่พอเข้าในสภาหน้าที่ก็อีกหน้าที่หนึ่ง
เนี่ยคุณผู้ชมเอาทั้งสองมุม

เพราะจริงคุณชวนก็บอกว่าผมยึดมั่นคำสัญญา
ที่เคยไปช่วยหาเสียงในพื้นที่ภาคใต้ ครับ
ผมบอกแล้วว่าจะไม่ไปสนับสนุน

คุณชวนบอกด้วยนะคือหลังจากนี้ต่อไปจะเป็นยังไง
พักจะล่มสลายไหมยังไงผมไม่รู้
แต่ผมจะอยู่กับพัก ต่อไปจนกว่าจะโดนขับออก